ที่วอเล็กบอลนะครับการเก็บตัวครั้งสำคัญหลังจากนี้
เพื่อลุยโคต้าโอลิมปิกเกมส์ในรอบสุดท้ายล่าสุดมีการตรวจร่างกายกันเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเก็บตัวยาวครับ ก็เรียกมานะครับ
เพื่อที่จะตรวจร่างกายทดสอบร่างกายกันทุกหนึ่งเดือนอยู่แล้วครับ
โดยนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็ร่วมในการประชุมพูดคุยกับนักกีฬาวอเล็กบอลหญิง
เรียกเข้ามาทดสอบร่างกายเป็นครั้งที่สามซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเก็บตัวฝึกซ้อมในระยะยาวเพื่อเตรียมทีมแข่งขันในรายการต่างในปีนี้นะครับ
เป้าหมายสำคัญก็คือการผ่านไปแข่งโอลิปิกเกมส์ในรอบสุดท้ายที่ญี่ปุ่น
ครั้งนี้ครับทางทีมงานสตาฟก็เรียกนักกีฬามายี่สิบเจ็ดคน
เพิ่มเติมจากสองครั้งที่ผ่านมาห้าคนนะครับ
ก็คือถาประภัยพันธ์ชัยศรีที่ทำงานได้ดีในลีกมาก

ทั้งอัชราพรคงยศพิมพิชยากกรำแล้วก็พรพันธ์เกิดปราศ

ก็จะตามเข้าแคมป์มาในช่วงกลางเดือนหน้านี่คือตัวหลักนะครับ

ก็จะมีการบอกนะครับว่าปีนี้ครับจำเป็นต้องมีนักกีฬาไว้เป็นตัวเลือกให้มากขึ้น
เพราะว่ามีประสบการณ์จากปีที่แล้วกับการเรียกนักกีฬามาเก็บตัวนะครับ
ซึ่งจะดูจากผลงานในลีกเป็นส่วนใหญ่ครับ
เพราะประสบการณ์จากปีที่แล้วจากการที่เราแข่งขันจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้นักกีฬาเราช่วงท้ายนะครับนักกีฬาเราก็บาดเจ็บนะครับ
ก็ทำให้ บางแมทการแข่งขันของเราเนี่ยดรอปไปนะครับ
ปีนี้เราก็เลยพยายามที่จะเรียกนักกีฬามามาก
คราวนี้ก็ยี่สิบเจ็ดคนด้วยกันนะครับยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยก็เพื่อจะได้ให้มีโอกาสสับเปลี่ยน
ในแต่ละช่วงของการแข่งขันแต่ละรายการเราจะได้พิจารณาจากนักกีฬาที่มีความพร้อมที่สุดนะครับ